คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่สมุทรปราการเหตุการณ์เกิดขึ้นทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้นะคะ
ภาพนี้ค่ะครับคือในภาพเนี่ยจะเห็นว่ามีรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
เป็นรถจักรยานยนต์ที่ส่งของอะค่ะ เขาจะไปส่งของในซอย ครับ
แต่ไม่รู้ที่อยู่คือหาไม่เจอก็เลยแวะจอดถามแบบนี้ อ่า
ทางกลุ่มที่เขานั่งกันอยู่ตรงนั้นเหมือนเขาล้อมวงดื่มเหล้ากันด้วย ครับ
ถามตามพัสดุอะค่ะว่าที่อยู่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหน
นี่นะคะเดี๋ยวสักพักนึงรถจักรยานยนต์คันนี้ก็ขี่ออกไป
ไปบ้านที่เป็นเจ้าของพัสดุอะค่ะ แต่มันมีปัญหาเกิดขึ้นตามมา
มันมีปัญหาก็คือ ทางฝั่งของกลุ่มที่เขาล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่เนี่ยค่ะ ทำไมฮะ
มันมีผู้หญิงคนนึงลุกขึ้นยืนปลาแก้วแล้วปรีไปที่บ้านเจ้าของพัสดุอะ
แล้วมันก็มีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้นนะคะนี่นะคะ
ไปดูคลิปเต็มเต็มต่อเนื่องกันเลยนะคะ อ่าต้องจักรยานยนต์ต้องขี่มาอีกบ้านอีกหลังนึง
ไปบ้านที่เป็นเจ้าของพัสดุอะค่ะ แล้วก็จะเห็นว่ามันมีเหตุปะทะกันจังหวัดตรงนั้น
นี่เห็นไหมผู้หญิงชุดสีแดงปลาปลาขวดมาแล้ว นี่ค่ะ โอ้โห
ตอนนี้เขาก็เหมือนกับกำลังส่งของอะไรอยู่ใช่ไหม ใช่นี่เขาก็ส่งของบ้านที่เป็นเจ้าของพัสดุ
หลังจากแวะไปถามมาที่วง เดินมาเดินมาไม่ใช่แค่ปลาอย่างเดียวเดินมา
นี่นะคะ อุ้ยนี่นี่เมื่อกี้ปลานี่นี่ อ่าแล้วก็เดินมานะฮะ นี่ ค่ะ
จังหวะที่เดินมาแล้วมาถึงหน้าบ้านเขานี่แหละอันนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
หัวตบเจ้าของบ้านแล้วก็เดินกลับไปที่วงเล่าของตัวเอง
ลักษณะแบบนี้นะคะนี่นี่นี่นี่เห็นไหมคะ คนที่ส่งพัสดุเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะ
เขาก็ตกใจก็พยายามจะห้ามว่ามีอะไรมีอะไรเห็นไหมไปกันไปกันไปกันแบบนี้
ช่วยห้ามทับเลย เออ คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้นที่มาที่ไปคืออะไรคลิปนี้ก็แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์นะคะเนี่ย
คนที่ส่งของเขาก็พยายามที่จะไปแบบใจเย็นแล้วก็พยายามที่จะพาผู้หญิงชุดแดงกลับไปที่วงเล่าของตัวเอง
ครับ ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุตามคลิปนี้นะคะ
บ้านเป็นบ้านเปิดเป็นบริษัทขายเสื้อผ้าส่งออกอยู่เยื้องกับบ้านคู่กรณีผู้หญิงชุดแดงอะค่ะ
ประมาณสิบเมตร เราก็ไปถามผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายอะนะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกเธอว่านางสาวโออาก็แล้วกัน
อืมเธอบอกว่าตอนนั้นพนักงานส่งของก็เอาของไปส่งแต่หาบ้านเธอไม่เจอ
ก็เลยแวะไปถามที่หน้าบ้านของคู่อริตอนนั้นหน้าบ้านของคู่อริเขาล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่
จากนั้นเนี่ยนางสาวโออาบอกว่าเธอได้ยินบ้านนั้นน่ะเรียกเธอว่าอี
จุดจุดแล้วตามด้วยชื่อเธอ อ๋อที่เขาไปถามว่าเอ๊ะบ้านหลังนี้อยู่ไหน
ใช่และคำตอบคืออ๋อบ้านอีจุดจุดเธอบอกเธอได้ยิน
ได้ยินแล้วเธอก็ไม่พอใจตอนที่เธอไปรับของหน้าบ้าน
เธอเนี่ยก็ตะโกนถามฝั่งคู่กรณีว่าทำไมต้องเรียกเธอว่าอี
ทั้งที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน พ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือ เท่านั้นแหละ ครับ
ผู้หญิงชุดแดงก็เลยลุกขึ้นมาจากวงเล่าของตัวเองแล้วเครื่องเครื่องแก้วนะคะ
เครื่องแก้วใส่เธอแล้วเดินมาถามเธอว่าทำไมต้องด่าพ่อแม่ด้วย
บอกว่าไม่ได้ด่าพ่อแม่แต่เป็นประโยคคำถามพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือ
ทีนี้แหละมันเลยมีการจิกหัวกันกระชากันตามที่เห็นในคลิปนะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นตัวฝั่งที่เธอบอกว่าเธอเป็นผู้เสียหายนะ
บอกว่าไม่แน่ใจว่าทำไมคู่กรณีถึงเรียกเธอว่าอีแบบนี้
ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงขั้นต้องปาแก้วแล้วก็เดินมาทำร้ายเธอแบบนี้
เอาจริงต่อให้บ้านมันเยื้องกันแต่เธอไม่ได้รู้จักเขานะ

ทีนี้เธอบอกว่าคู่กรณีคงไม่พอใจหรือเปล่า
ที่เธอชอบไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ว่าบ้านคู่กรณีชอบเปิดเพลงเสียงดังโอ้โหอาจจะเป็นประเด็นนี้หรือเปล่า
ความรู้สึกนั้นคือเราก็เคืองอะว่าเราแบบไม่พอใจว่าแบบทำไมจะต้องมาเรียกเรา
ว่า อะไรต่างนานา
แล้วเหมือนก็ด่ากันไปด่ากันมาเถียงกันไปเถียงกันมา
แล้วสุดท้ายเหมือนเราก็ถามเขาเหมือนเขาน่าจะโมโหที่เราพูดว่า
พ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอทำแบบนี้อะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็แบบอืมโมโหมากเขาแบบว่า
ฟิลแบบโมโหมากแล้วก็ชี้หน้าด่าเราว่าด่าพ่อแม่เขาทำไม

แล้วก็เหมือนปลาแก้วเอ่ยเดินเข้ามาจิกหัวอะไรอย่างนี้

อันนี้ทางฝั่งนางสาวโออ่านนามสมมุตินะคะ

เราต้องฟังความทั้งสองฝั่ง
ทางฝั่งของคู่กรณี ขอใช้เป็นนามสมมุติเหมือนกัน อืม

เธอบอกว่าคือเอาจริงเธอไม่ได้อยู่ที่ซอยนี้นะ
แต่เธอมาหาเพื่อนในซอยนี้นะ
แล้วที่ถามว่าล้อมวงกินเหล้าอะไรกันเนี่ย

ยอมรับว่านั่งดื่มกันหน้าบ้านจริง
ก่อนเกิดเหตุทางพนักงานส่งของ
เขาไปถามว่ารู้จักบ้านคุณจุดหรือเปล่า
เพื่อนในกลุ่มพูดขึ้นมาว่า
บ้านหลังนั้นไงบ้านของอีจุดจุดจุด

ใช่แต่ทางฝั่งคู่กรณีบอกว่าเธอไม่ได้อยู่ซอยนี้แล้วเธอไม่ได้เป็นคนพูด

แต่ตอนที่นางสาวโออามาเอาของที่หน้าบ้าน เขาตะโกนไป
บอกว่าไม่รู้จักกันทำไมพูดอีก
ในกลุ่มก็เลยบอกไปว่าจะใช้คำว่าอีกับใครก็ได้
นี่ไงคุณผู้ชมมันก็แบบอืม

คือนางสาวโออาด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน
กลับไปว่าทำไมต้องมาด่าถึงพ่อถึงแม่ด้วยก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามคลิปภาพนะคะ
ทีนี้ค่ะทางฝั่งคู่กรณีเขาก็เลยบอกว่าอยากให้เอาคลิปที่มันมีเสียงอะ
มาโพสต์อย่าเอาแต่คลิปฝั่งที่เป็นฝั่งตัวเองดูเหมือนเป็นตัวเองถูกอะครับ
มาโพสต์คลิปเดียวจะได้ให้คนในสังคมตัดสินใจว่าตกลงแล้วใครผิดใครถูกกันแน่
ทำไมเธอถึงต้องเดินไปจิกหัวมันมีที่มาที่ไป
ยกกูฉันจะเรียกอีกับใครก็ได้อะไรเงี้ยหนูก็ว่าก็บอกว่ากูจะเรียกอีกับใครก็ได้อะ
ทั้งทั้งที่เราอะไม่ได้เรียกทีอะไรหรอกนะพี่
เขาก็ด่าเขาบอกว่า หนูก็ชี้บอกว่า

ใช่ค่ะพอหนูเฟี่ยงแก้วเสร็จมันนะคะ
ตัวมันเองอะ มันไม่เลิกด่าพี่ มันยังด่าอยู่ หนูก็เลยเดินไป
นี่แหละทางฝั่งคู่กรณีเขาก็ชี้แจงมาแบบนี้
ว่ามันมีที่มาที่ไปไม่ใช่อยู่ดีลุกขึ้นมาปลาแก้วแล้วไปจิกหัว
แต่คนที่อยู่ในวงเล่าที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็ยอมรับผิดนะ
เขาบอกว่าก็ยอมรับแหละว่าคนในกลุ่มไปเรียกชื่อของบ้านตรงกันข้ามตรงนั้น
อีจริงจริงเขาก็ยอมรับแต่ยืนยันว่าไม่ได้นินทาอะไรนะ

เรื่องที่อีกฝ่ายนึงชอบแจ้งตำรวจเวลาที่ดื่มเหล้าเปิดเพลงเสียงดังอะไรอะ
เขาเคยไปแจ้งความจริงแล้วก็เคยล้อมวงดื่มเหล้าเปิดเพลงเสียงดังจริง
แต่เขาบอกว่าประเด็นนั้นไม่ได้ผูกใจเจ็บอะไร
อืม ตอนแรกที่แก๊ปไบค์เข้ามาเขาเข้ามาว่าเขาบอกว่าทางเราไปเอ่ยอีอะไร
ก็มีก็นั่นแหละตามที่เขาบอกนั่นแหละ
ก็อาจจะผิดตรงนี้ด้วยที่เอ่ยผิด
ก็เอาจะเอายังไงไม่รู้บ้านหนูก็อยู่เนี่ยหนูก็ต้องอยู่ใช้ชีวิตของพวกหนูอะ
กลัวว่าจะมีปัญหากระทบกระทั่งอีกไหมพ่อ
อันนี้ก็ต้องตกลงกันมันก็ไม่ต้องตกลงหรอกหนูอยู่กันมาตั้งแต่เกิด
ก็อยู่กันต้องอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ
ก็ต้องตกลงกันทั้งสองฝ่ายอะไม่ใช่ว่าจะมาแบบ
ทางหนูผิดผิดที่ไม่มีกล้องแค่นั้นเอง
แต่ถ้ามีกล้องบ้านหนูอาจจะถูกก็ได้

พวกหนูก็อดทนมานานแล้วเหมือนกันค่ะ
ไปจิกหัวเขาไปด่าเขาไปเรียกพวกไม่ให้เหมือนกับไม่ให้เกียรติเขาอะไรแบบนี้ครับ
ต้องไหว้ไหมคะ ต้องชันเข่าไปไหว้ไหมคะพี่ อืม อืมก็

ก็วันนี้ตัวนางสาวโออาจ
เธอก็ไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจสพเมืองสมุทรปราการ

คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะมากเลย
ก็หลายเรื่องเนาะก็ถามเรื่องของการล้อมวงดื่มเหล้าหน้าบ้าน
ช่วงนี้โควิดสิบเก้าคุณรวมตัวดื่มเหล้ากันได้เหรอ
หลายคนก็บอกว่าเห็นใจที่สุดก็พี่แกรปนี่แหละ

แต่ก็ต้องชื่นชมว่าโอ้โหช่วยประคับประคองสถานการณ์ให้เป็นอย่างดี
นะทุกผู้ชมครับช่วยกันดูคลิปนี้หน่อย